ได้ดูปรากฏการณ์ดาวเสาร์ใกล้โลกมากที่สุดบ้างหรือเปล่า อ่าไม่รู้เลยใช่ไหม อืม
ไม่รู้เลยตอนไหนอะ มีหลายคนน่าจะได้เห็นกันแต่ว่าต้องใช้กล้องโทรทัศน์นะ
ซูมแบบซุปเปอร์ซูมเลยขึ้นไปดูถึงจะเห็นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้คุณผู้ชมไปหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ
ที่ฉะเชิงเซา ปรากฏว่าจังหวะลงลิฟต์ฮะลิฟต์ติด อืมอ้าว
มากเลยเนาะ หยับยังหยับยัง
เยอะแล้วเยอะนิดนึงแล้วเยอะนิดนึงแล้ว
ทุบไปเลยทุบไปเลยโอ้โหแน่นมากนะ

ได้ดูดาวเสาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ได้ดูเจ้าหน้าที่มาช่วยแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะ
คือมันเป็นลิฟต์ใสลิฟต์กระจกแบบ นี้ก็จะได้เห็นการปฏิบัติหน้าที่ อ๋อ
ของคนที่มาช่วยเหลือแบบเต็มๆเลยนะ ก็ติดอยู่ภายในลิฟต์ของหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
เจ็ดรอบพระชนมพรรษาที่ฉะเชิงเทราอำเภอแปลงยาวครับ
เมื่อวานนี้เองสองทุ่มก็ช่วยอยู่ชั่วโมงนึงนะ ทุบอยู่แบบนี้
ช่วยนักท่องเที่ยวสี่คนครับเป็นผู้ชายสองผู้หญิงสองออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทั้งหมดนั้นก็คือตั้งใจมาดูปรากฏการณ์ดาวเสาร์ใกล้โลกที่สุดในรอบปีนี่แหละคุณผู้ชม
แล้วตอนกดลิฟต์ลงมาจากชั้นสอง จู่เอาละ แอร์ไม่เย็นแอร์ไม่เย็นแล้วลิฟต์ก็ค้างอากาศ
ข้างในก็เริ่มน้อยลงน้อยลง แต่ทั้งสี่คนก็ไม่ได้กังวลอะไรมากครับ ใช่ใช่
โชคดีว่าเจ้าหน้าที่ก็ช่วยออกมาได้ทันเวลาครับไปฟังนักท่องเที่ยวหน่อยว่าตอนนั้นพวกเขารู้สึกอย่างไรครับ
พี่ผู้หญิงข้างก็เหมือนจะดมยาดมอยู่ด้วยนะ
นี่ครับบรรยากาศของคนที่มาดูดาวเสา
เมื่อคืนนี้แต่ก็ลุ้นระทึกกับเหตุการณ์นี้ไปด้วย
เจ้าหน้าที่หอดูดาวบอกว่าตกใจเหมือนกัน
ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าลิฟต์ของหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเนี่ย
ก็มีมาตรฐานนะ ซ่อมบำรุงตามกำหนดระยะเวลาตลอด อืม ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจสภแปลงยาวเนี่ยจะประสานผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบลิฟต์
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ
แต่สำหรับใครที่พลาดไปไม่ได้ดูปรากฏการณ์
คุณผู้ชมเข้าไปในเพจเฟซบุ๊คของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้นะ
เขาประมวลภาพมาให้ดูโอ้โหคุณผู้ชมเห็นทั้งดาวเสา
เห็นทั้งวงแหวนของดาวเสาแบบสวยเลยนะครับ